เรื่องราวของครอบครัวของพี่การวิพากรกันบ้างดีกว่า
อย่างที่ทราบกันดีว่าครอบครัวนี้คุณแม่กับคุณลูก
คุณแม่คือคุณการแล้วก็น้องเสือเนี่ยเขามีปัญหากันนะคะ
ก็มีข่าวว่าน้องเสือเศรษฐการเนี่ยหนีออกจากบ้าน
พร้อมกับไปยื่นเรื่องให้สารเยาวชนและครอบครัวคุ้มครองเพราะว่ากลัวเป็นอันตรายนะคะ
ทางฝั่งของพี่การเขาก็ออกมาโพสต์เรียกร้องให้ลูกมารับไปตรวจนะคะว่า
ตัวเธอเองเนี่ยมีปัญหาเรื่องจิตเวทจริงหรือเปล่า
พร้อมกันนั้นค่ะพี่การก็ทยอยโพสต์ภาพสมัยน้องเสือยังเป็นเด็ก
แล้วก็เขียนข้อความเตือนสติลูกด้วยนะคะ
ล่าสุดเมื่อวันเด็กที่ผ่านมาทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐ
ก็ได้โทรศัพท์ไปพูดคุยกับพี่การ
ก่อนที่จะขึ้นเครื่องไปงานร้องเพลงโชว์ตัวที่จังหวัดเชียงใหม่
พี่การบอกนะคะว่าได้คุยกับน้องเสือผ่านไลน์ทุกวัน
ถึงแม้ว่าจะไม่มั่นใจว่าคนที่ตอบไลน์เนี่ยจะใช่น้องเสือหรือเปล่า
แต่โดยรวมแล้วเหมือนจะมีสัญญาณที่ดีขึ้นนะคะ
เพราะอาทิตย์หน้าเขานัดคุยพร้อมกันแล้วทั้งสามคน
พี่การบอกว่าถ้าเด็กทั้งสามคนมาขอขมาก็จะยกโทษให้
ส่วนคดีความที่น้องดรีมยื่นฟ้องก็ให้เป็นเรื่องของกระบวนการทางกฎหมายต่อไป
พี่การเขาก็ยืนยันนะคะว่าคนเป็นแม่ยังไงก็รักลูก
และรอวันที่น้องเสือจะกลับบ้านมาสู่อ้อมกอดของครอบครัวอีกครั้งค่ะ

อยากบอกว่าให้กลับมาเป็นน้องเสือคนเดิมคนที่มีนักยินหรือที่ทุกคนในประเทศไทยรัก
ก็ถ้าทะเลาะกันแค่ครั้งเดียวถึงท่านมีออกจากบ้านพาน้องออกจากบ้าน

อยากบอกว่าให้กลับมาเป็นน้องเสือคนเดิมคนที่น่ารักที่ทุกคนในประเทศไทยรักทะเลาะกันแค่ครั้งเดียว
หนีออกจากบ้านพาน้องหนีออกจากบ้านมันถูกต้องไหมโตแล้วอายุตั้งยี่สิบกว่าถ้ามาขอขมากันทั้งสามคนอะ มันก็จะจบสวย แล้วแม่ก็จะไม่ติดใจอะไรเพราะว่าแม่เป็นคนอย่างนี้เสือก็รู้ อืม

เพราะว่าพี่การกำลังรอขึ้นเครื่องอยู่นะคะ
อันนี้ก็เป็นข่าวอัปเดตล่าสุดแหละจากพี่การนะคะ

เดี๋ยวรอลูกมารับไปตรวจทางแพทย์จิตเวทอีกทีหนึ่ง
ค่ะก็ขอให้เรื่องนี้จบสวยนะคะแม่ลูกคุยกันเนาะ